เนี่ยให้คุณผู้ชมดูนะตามกันต่อต่อเนื่องเลยค่ะ
หกโมงห้าสิบสี่นาทีเรื่องนี้นี่เอาจริงมันเป็นเรื่องของยาเสพติดอีกแล้ว
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมมีวันไหนไหมที่เราไม่อ่านข่าวคนเสพยา
ไม่มี ไม่มีแล้วแต่ละ วันอ่านวันละหลายๆข่าวด้วย ใช่
และอย่าลืม ว่าเราจับตาดูอยู่นะเรื่อง การกำหนดเกณฑ์จำนวนยาเสพติดเนี่ย ใช่ เออ อื
นี่แหละคราวนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ด้านหลัง
โอ้ กลายเป็นเส้นเหยื่อธาตุยาคลั่งคว้าท่อนไม้ทุบลุงดับ
แล้วหลังจากที่จับได้นะสำนึกผิดบอกว่าอะไร
ก็ลุงจะแย่งควายอะ ลุงจะแย่งควายจะทำร้ายก่อน
ก็ต้องป้องกันตัวสิเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
อยู่ที่หมู่บ้านในตำบลผาสุกอำเภอกุมภาวะปีที่อุดร
นายบรรพิชิตบุญมาหรือว่านายเต้ยคนนี้ค่ะ
ที่นั่งเอามือไพ่หลังอยู่เนี่ยอายุยี่สิบห้านะ
แล้วตอนที่ไปคุมตัวเขาเนี่ยตัวในเต้ยคนนี้
เขายังอยู่ในอาการคุ้มคลั่งอยู่เลยคือวิ่งหนีไปหลบที่ในบ้านกำนัน
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมจับกลุ่มจนจับกลุ่มตัวเต้ยได้
ผู้ตายเบลออยู่เนี่ยนะคะ ครับ
เป็นลุงของในเต้ยชื่อว่าในปั่นบุญมาอายุห้าสิบหกปี
ก็เสียชีวิตอยู่ริมถนนหน้าบ้านที่ไทยทอยมีแผลแตก
แล้วก็มีแผลที่หน้าแข้งทั้งสองข้างด้วย
ตามเนื้อตามตัวนี่โอ้โหมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรคิดดูคุณผู้ชมไม้หน้าสามนี่อันนี้
ไม้หน้าสามอันนี้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเมตรครึ่ง
ตีเข้าไปเหรอ โอ้โห ดูเหลี่ยม ดูเหลี่ยม ใช่ เอามาทุบเอามาตี
ก็ฟาดเข้าไปท้ายทอยฟาดเข้าไปหน้าแข้ง
แล้วก็ฟาดไปตามเนื้อตามตัวเห็นรอยเลือดไหมที่อยู่ที่ไม้แบบนี้ค่ะ
อันนี้ตอนเอาตัวเต้ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพชาวบ้านมามุงดู
แล้วก็ด่าทอสาบแช่งเต้ยทำได้ยังไงฆ่าลุงแท้ของตัวเอง
เต้ยบอกแบบนี้คือลุงจะมาแย่งควายผมไปเลี้ยง
แล้วลุงจะทำร้ายผมก่อนผมก็ต้องป้องกันตัว

ทำไมถึงแกถึงจะมาฆ่าเรา
ผมก็ไม่รู้ครับผมปกป้องร่างกายครับ
แล้วแกแล้วผู้ตายจะมาทำอะไรเรา
จะมาฆ่าผมครับ เอาไม้ครับ เอาอะไรจะมาฆ่า
กับควันครับ ผมก็สูบอยู่ครับ ไม่ได้สูบครับวันนี้ไม่ได้สูบครับ เราเล่นยาไหม สูบไปกี่เม็ดวันนี้ สามวันที่แล้วสูบไปหนึ่งเม็ด ก่อนหน้านี้สูบไป

หรือยัง สามสองสามวันที่แล้วครับ นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่ในเต้ยบอกแล้วก็บอกว่า
ผมก็สูบอยู่ครับตอนที่ถามเต้ยว่าเล่นยาไหม
แต่สูบวันนี้ผมไม่ได้สูบครับตอนที่ถามว่าสูบไปกี่เม็ดนะ
ครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าเออผมสูบไปเม็ดหนึ่งก่อนหน้านี้
สองสามวันส่วนอันนี้คืออยู่ต่อหน้าศพลุง
แล้วเดี๋ยวให้ดูค่ะเต้ยเนี่ยก้มโค้งมาขอขมาต่อหน้าศพลุงแท้
ที่เต้ยเป็นคนลงมือเอาไม้หน้าสามฟาดลุงจนตายนะคะ
ไปถามน้องสะพ้ายคนตายหน่อยค่ะนางสุชาดาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
หลานติดยามานานแล้วเต้ยเนี่ยมันเคยก่อเหตุเคยก่อเหตุทำร้ายลุงมาเนี่ยสองครั้งแล้ว
รอบนี้เป็นรอบที่สามที่เต้ยมาก่อเหตุฉันก็ไม่คิดว่ามันจะหนัก
จนถึงขั้นลุงตายเหมือนกันเคยจะพาเต้ยไปรักษานะ
แต่เต้ยก็อ้างตัวเองว่าเป็นปปสโอ้เกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้วแม่

ตีทางหลังเล่า ปั่นอะมันตายไปเลยตัวมันตายในคงบอกไม่มีไฟไปเผา ข้างหนูบ่แม่หมอนี่ข้างหนูบ่ ตลอดชั่วโมงตีหนึ่งตีสองก็ไปได้ไปนอน เคยไปบำบัดบ่แม่ ไปบำบัดกับบ่ไปมันเป็นปปสปราบยาเสพติดอย่างเดียว โอ้โห โอ้โหทานยา
เป็นไง ล่ะ เออนี่แหละน้องสะใภ้ของฝั่งคนตายเนี่ยก็พูดแบบมีอารมณ์นะ ท่อน สุดท้ายเนี่ย
ก็เดือดเหมือนกันบอกว่าคลั่งบ่อยไหมเนี่ยคลั่งบ่อยมากขนาดนี้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตัวในเต้ยโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการเสพยาเสพติดนะดูประวัติหน่อยซิ
โอ้ยเต้ยเนี่ยเคยติดคุกมาแล้วเรื่องเกี่ยวกับข้อหายาเสพติด
แล้วก็ลักลอบตัดไม้ พยูงตอนนั้นน่ะติดคุกไปสองปีกว่าอืม
พอออกมาเสร็จปั๊บจะต้องกลับไปอยู่ในคุกเหมือนเดิม
เพราะว่าก่อเหตุฆ่าลุงอะนะคะ